ยังอยู่ที่เรื่องของนักเรียน อันนี้เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจ ครับ
สำหรับนักเรียนที่มีผู้มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย
เพราะว่านักเรียนกลุ่มนี้จากโรงเรียนศรีสังวานในจังหวัดขอนแก่นค่ะ
คว้ามา สาม เหรียญทองด้วยกันนะคะในการแข่งขันกีฬาเยาวชนชิงแชมป์โลกค่ะ
ซึ่งทางโรงเรียนก็จัดงานต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่นะคะ
รางวัลที่เขาได้มาทั้งหมดมาจากการแข่งขันวิวแชร์ค่ะ
ซึ่งผอนะคะก็คือนายจรุงเวชชูสกุลค่ะ
ผอของโรงเรียนศรีสังวานขอนแก่นพร้อมคณะครูและนักเรียน
แสดงความยินดีค่ะกับนักเรียนชั้นมสาม
ที่เป็นตัวแทนทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนโลก
ชิงแชมป์โลกนะคะที่กรุงปรากสาธารณรัฐเช็คค่ะ
ประกอบไปด้วยนายสดาขออภัยนะคะนายสะอาดำแยนา
นายชัชวัลมีทรัพย์และนายธีรเดชกลางมน
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจให้กับนักเรียนและประเทศไทยนะคะ
พอบอกว่าโรงเรียนให้การสนับสนุนเด็กพิเศษ
และผู้พิการทางร่างกายที่เข้าศึกษาในโรงเรียน
ก็เลยดึงจุดเด่นของแต่ละคนมาใช้ให้เกิดประโยชน์
เรื่องของกีฬาดนตรีศิลปะเทคโนโลยี
แล้วก็ด้านอื่นควบคู่ไปกับหลักวิชาการนะคะ
รวมทั้งเป็นการจุดประกายให้นักเรียนรุ่นน้องค่ะ
พัฒนาทักษะด้านกีฬาเพื่อเดินตามรอยรุ่นพี่
แล้วก็สร้างผลงานที่ดีเยี่ยมให้กับตนเองแล้วก็ประเทศต่อไปค่ะ